สตังค์แล้วเลิกเล่นการเมืองเพราะว่ามันหน้าโง่จ่ายแสน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขีดเส้นใต้การเมืองคืนนี้จับประเด็นส่องกล้องไปที่
เรื่องการย้ายพักของอดีตสสครับ ที่จริงการย้ายพรรคของอดีตสส
เมื่อจะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ
เพราะทุกครั้งที่จะมีการเลือกตั้งก็จะมีการย้ายพรรคเปลี่ยนพรรคกันอย่างนี้
ผมอยู่ในวงการข่าวมาสี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบปี
ก็จะได้เห็นว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมดาครับ แต่คราวนี้ที่ไม่ธรรมดา
และคนที่ติดตามวงการเมืองสื่อมวลชนเขาให้ความสำคัญกันมาก
เพราะ พฤติกรรมเป็นการย้ายพรรคแบบน้ำเน่าครับ เรียกว่าน้ำเน่าเหม็นหึงเลยล่ะ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านดูหัวข่าวนี้สิ
เป็นข่าวใหญ่อยู่สองสามวัน
เรื่องตั้งกลุ่มสามมิตร ระดมสสร่วมสมศักดิ์สุริยะลุย
อีกข่าวหนึ่งบอกว่าสมศักดิ์สุริยะดูดดึงสอสอเพื่อไทย
แล้วท่านดูในภาพสิครับจะเห็นคุณสุริยะคุณสมศักดิ์
เดินทางไปนี่ที่สนามบินที่เลยครับ
ข่าวที่ตามมาก็ขยายความว่าคำว่าสามมิตร
มิตรมีใครล่ะครับ มีดรสมคิด มีคุณสมศักดิ์ มีคุณสุริยะ
แล้วในรายงานข่าวก็บอกว่า คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนี่แหละ
จะไปเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
พักพลังประชารัฐก็คือพักที่ดรสมคิดมีส่วนเกี่ยวข้องมาตั้งแต่ต้น
พลังประชารัฐก็คือพักที่มีเป้าหมาย
จะเป็นแก่นำในการสนับสนุนให้บิ๊กตู่
กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้ง
ฉะนั้น ข่าวการ เดินหน้าที่เรียกว่าเดินหน้าดูด
การชวนสอสอก็ต่อเนื่องมาว่า
นอกจากที่จังหวัดเลยแล้วเป้าหมายยังอยู่อีกหลายจังหวัด
แล้วก็มีรายชื่อสอสอสามสิบสี่สิบคน
ที่อยู่ในกลุ่มที่ว่าตัดสินใจแล้ว
จะมาอยู่กับพักพลังประชารัฐ
เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรอกครับ
แต่ว่าที่เขาจับตามองก็คือว่ามีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้อง
คือเกรดที่ว่าลงแล้วได้แง่รับไปห้าสิบล้าน
แล้วในรายงานข่าวก็บอกว่า มีการจ่ายรายเดือนด้วยนะครับ
จริงอยู่ครับถึงแม้ว่าข่าวนี้จะได้รับการปฏิเสธว่า

ของคนในพักเพื่อไทยเพื่อเรียกร้องให้พักเพื่อไทย
หันความสำคัญมาดูความสำคัญเรื่องเงินเงินทองทอง

แต่ว่าคนที่ติดตามการเมืองพอจะเลือกเชื่อได้ครับว่า
เรื่องแบบนี้เราควรจะเชื่อใคร

ฉะนั้นประเด็นเรื่องนี้มีคำถามตามมาเยอะครับ
เช่นคำถามจากคุณสมชายวงสวัสดิ์
คุณสมชายวงสวัสดิ์ก็คำนวณตัวเลขว่า
ถ้าหัวละห้าสิบล้านหัวละสามสิบล้าน
ล้านเนี่ยร้อยคนก็ ห้าพัน ล้าน
แล้วยังมีค่าโน่นค่านี้อีกตีซะว่า หกพัน ล้าน
เอาเงินมาจากไหน นี่คำถามเอาเงินมาจากไหน
คุณอวิสิทธิเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
เรียกร้องท่านดูหัวข่าวสิครับจี้บิ๊กตู่เคลียร์ปมดูดสอสอ
หากยังทำเฉยให้เลิกพูดเรื่องปฏิรูปการเมือง
แปลว่าคุณอภิษฎเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์
แสดงความชัดเจนว่าจะไม่สนับสนุนพฤติกรรมแบบนี้
มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าใครก็ไม่ควรจะทำ
นี่คุณอภิษฎว่า ประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่
เป็นประเด็นสำคัญครับ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าถ้าข่าวนี้เป็นจริง ก็แปลว่า กระบวนการปฏิรูปการเมือง
ที่คาดหวังกันไว้ล้มคลืนครับไปไม่รอด
กลับไปดูจำได้ไหมครับว่าก่อนที่จะมีการยึดอำนาจ
การเมืองไทยทำให้คนไทยสิ้นหวังมากว่า
เพราะการเมืองขัดแย้งกันรุนแรง เพราะการเมืองฝักใฝ่ในเรื่องผลประโยชน์
สุดท้ายขึ้นมาบ้านเมืองก็เกือบจะไปไม่รอด
แล้วสุดท้ายขึ้นมาเขาก็มายึดอำนาจ
และก่อนที่จะยึดอำนาจ ถ้าจำได้บนเวทีกปปสนั่นน่ะ
ก็มีเสียงเรียกร้อง ให้มีการปฏิรูปการเมือง
เรียกร้องกันถึงว่าควรจะปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้งด้วยซ้ำไป
เพราะถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เลือกตั้งกลับมาก็เหมือนเดิมอีก
แต่ว่าเมื่อปฏิรูปการเมืองก่อนเลือกตั้งไม่ได้
ทันทีที่คสชยึดอำนาจ คสชได้ตั้งสปชสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติขึ้น
การปฏิรูปการเมืองเป็นหัวข้อใหญ่ ในการหยิบยกขึ้นมาเพื่อจะปฏิรูป
สปชหมดหน้าที่ไปมีสปทมารับไม้ต่อ
สปทมารับไม้ต่อก็เอาเรื่องการปฏิรูปประเทศ
ที่สปชศึกษาไว้นะ
มีข้อเสนอแนะไว้ศึกษาไว้เอามาสารต่อ
เดินหน้าสู่การปฏิรูปการเมืองต่อ
พอสปทพ้นหน้าที่ไปใน สิบเอ็ด รูป สิบเอ็ด ด้านของคณะปฏิรูปประเทศ
ก็มีเรื่องสำคัญเรื่องการปฏิรูปการเมืองเอามาทำต่อครับ
เห็นไหมฮะว่าทำกันมาเป็นชุดเป็นชุด
หมดเงินหมดทองไปไม่รู้เท่าไหร่
ตั้งคณะกรรมธิการทั้งคณะกรรมธิการชุดใหญ่
และคณะอนุกรรมธิการขึ้นมาไม่รู้กี่ชุด
ประชุมกันแล้วประชุมกันอีกมีข้อเสนอมากมาย
จนกระทั่งมาถึงชั้นร่างรัฐมนูล
ร่างรัฐมนูลก็นึกถึงการปฏิรูปการเมือง
เขียนไว้ละเอียดว่าถ้าจะปฏิรูปการเมือง
รัฐมนูลควรจะเป็นอย่างนี้
พอมีกฎหมายรัฐมนูลเป็นแม่บท
กฎหมายลูกกฎหมายพรบประกอบรัฐมนูลหลายฉบับ
ก็ลงลึกในรายละเอียดว่า
ถ้าจะปฏิรูปการเมืองจะต้องทำยังไง

แต่ว่าเรื่องทั้งหมดกรอบและแผนทั้งหมดล้มเลยครับ
ถ้ายังปล่อยให้พักการเมืองทำกันอย่างนี้
ก็คือว่าซื้ออดีตสอสอหรือซื้อสอสอมาร่วมพัก

เมื่อมีการลงทุนแง่ครับ
เมื่อลงทุนขนาดนั้น เมื่อมีอำนาจขึ้นมาก็ต้องถอนทุน
การถอนทุนก็ต้องทุจริต
ทุจริตได้แล้วก็เก็บเงินไว้ก้อนหนึ่ง
เพื่อที่จะนำไปสู่เลือกตั้งอีก
แล้วกลับมามีอำนาจอีกแล้วก็ถอนทุนอีก

มันก็กลับไปรูปเก่านี่ครับ
มันก็ไม่มีอะไรเลยที่จะพิสูจน์ว่า
เป็นการปฏิรูปการเมืองทั้งหมดที่ทำไว้
ล้มเหลว ไปไม่รอด
ฉะนั้นสิ่งเรียกร้องก็คือว่า
พลเอกประยุทธ์จะบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้
ท่านไม่เกี่ยวกับพักพลังประชารัฐ
แต่เขาก็ชัดเจนว่าจะสนับสนุนท่านเป็นนายกต่อ
ท่านต้องแสดงท่าทีให้ชัดเจนออกมา
ผลเอกประวิทย์ ซึ่งพูดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า
รับว่าพลเอกประยุทธ์เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นนายก
พูดง่ายท่านก็จะหนุนต่อให้เป็นนายกต่อ
ท่านก็ต้องแสดงท่าทีออกมาว่า
พฤติกรรมที่ทำกันอยู่เนี่ย มันควรทำไหม
มันสวนทางกับการปฏิรูป การเมือง

ฉะนั้นหวังว่าการเมืองใหม่ในรัฐมนูลใหม่
การเมืองใหม่ในกฎหมายลูกใหม่
การปฏิรูปการเมืองใหม่มันต้องเกิดขึ้นได้
แต่ทั้งหมดนี้จะต้องตั้งคำถามว่า
การซื้อขายตัวอดีตสอสอที่ทำกันอยู่เนี่ย

และถ้าจริง ผู้มีอำนาจจะว่ายังไง

อย่าพูดอีกว่าจะมีการปฏิรูปการเมือง
เอาล่ะครับเวลาหมดกลับไปโต้ข่าวครับ